นักร้องคุณภาพคุณปานธนพรค่ะล่าสุดนั้นมีผลงานร่วมกับค่ายย่านอโศก ค่ะคุณอืม

หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะคุณจะย้ายบ้านหรือเปล่าจะตกลงปรงใจเซ็นสัญญากับค่ายนี้หรือเปล่า
คุณปานนะคะก็เลยขอยืนยันเลยล่ะค่ะว่าตอนนี้มีความสุขแฮปปี้กับการเป็นนักร้องอิสระค่ะคุณ
หลังนักร้องสาวเสียงทรงพลังคุณปานธนพรค่ะก็ใครรู้รู้กันนะเนาะว่าหมดสัญญากับค่ายราชแล้ว

สาวลาดแพ้วมานะคะ แล้วก็โดดมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตกับค่ายเพลงย่านอโศกเป็นครั้งที่สองแล้วด้วยค่ะคุณ
ทำให้หลายคนจับตามองเลยว่านักร้องสาวเนี่ยเตรียมมาซบอกกับค่ายแกรมมี่เนี่ยอย่างแน่นอน ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องสงสัยอยู่นานนะคะ ออกมาเคลียร์ให้ฟังแบบชัดๆเลยค่ะ ว่าไม่คิดจะเซ็นสัญญากับค่ายไหน แต่ว่ายินดีร่วมงานกับทุกที่เลย
เพราะว่าตอนนี้มีความสุขกับการเป็นนักร้องอิสระ

โอ้ยก็เป็นมิตรกันทุกคน
ไปฟังเสียงคุณปาหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นอิสระนะคะก็ขึ้นที่ไหนก็ได้เนอะรับจ้างร้องเพลงทั่วไป
เราทำงานธรรมะตรงกลางแล้วเราเรากลับรู้สึกว่า
อยากจะทำงานที่มันมันมีประโยชน์ก่อนที่เสียงมันจะหมดนั่นเอง

มันอาจจะไม่ได้มีความมั่นคงไม่ได้มีอะไรเป็นหลักประกัน
แต่ว่าพี่ก็เชื่อว่าถ้าเราถ้าเราสั่งสมประสบการณ์มามากพอ
แล้วเราตั้งใจทำงานมาตลอด
พี่ก็เชื่อว่ามันก็จะมีที่บางที่ที่เขายังเห็นอยู่

ทางค่ายเดิมมีติดต่อชวนมาทำงานบ้างไหม
นี่คืองานไหนยังมีความเหมาะสมกับความสามารถที่เรามี
ก็ยังเรียกใช้กันอยู่นะคะยังร่วมงานกันอยู่ค่ะ
คุณปานธนพรอยู่ในวงการบันเทิงวงการนักร้องเกือบยี่สิบปีแล้ว
รับรองประสบการณ์สั่งสมมาแน่นเอียดนะคะแล้วก็คุณเป็นนักร้องคุณภาพด้วยค่ะ

ถือว่าเป็นนักร้องอิสระรับจ้างร้องเพลงว่าอย่างนั้นนะคะ